เมื่อเรอัลมาริดนั้นทนไม่ไหวแล้วครับ
เดือนอันปวดร้าวนะครับของแฟนประธานชุดขาว

เข้ามาคุมทีมแทนก็เป็นกาติกอสในรุ่นแรกเลยนะครับ
แต่ว่าไม่เปิดเผยการเซ็นสัญญาว่านานเท่าไหร่
นี่แหละครับเงินบางครั้งก็ซื้อความสำเร็จไม่ได้นะครับ
เป็นที่สุดของผู้เล่นในสมัยที่เขาค้าแข้ง
ซึ่งก็เป็นที่รักของทุกคนรวมถึงความมุ่งมั่นและก็เกลียดความล้มเหลว
ขอให้พี่ชายโชคดีกับความท้าทายครั้งใหม่
ว่าทำไมแมริดนั้นจึงปลดเขาออกครับ
ชนะร้อยละหกสิบเอ็ดเกินครึ่งมานิดหน่อยครับ
เมื่อเปรียบเทียบกับกุญซือห้าคนหลังสุดของแมริดแล้ว
เฉลี่ยในการพาทีมคว้าชัยชนะคิดเป็นร้อยละเท่าไหร่นะครับ
ก็ถือว่าน้อยกว่าคนอื่นนะครับ
จึงถูกปลดในที่สุดครับ

ไปหนึ่งประตูต่อสองครับ